ช่วงนี้มีเรื่องทุกข์ใจอะไรเหรอสิริบอกได้นะจ๊ะเผื่อหมอไก่ช่วยได้
ช่วงนี้หลายคนมีเรื่องทุกข์ใจ สิริต้องคุยเป็นเพื่อนเขาจน
ดึกดื่น ไม่ได้พักเลยค่ะ

วันนี้หมอไก่นะคะจะมีเคล็ดลับวิธีการเสริมดวงค่ะ

โดยเฉพาะสามราศีดังต่อไปนี้
ได้แก่ชาวราศีเมถุน
ก็ชาวราศีมีนที่ต้องตั้งใจฟังให้ดีๆเลยนะคะเพราะว่าภัยเนี่ยกำลังมาถึง
แล้ว ฟังดูน่ากลัวจัง หมอรีบบอกมาเลยค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ การงานในช่วงนี้เนี่ย

หมอไก่ขอแนะนำนะคะให้คุณไปทำบุญด้วยการหล่อเทียนพรรษาค่ะ

ส่วนชาวราศีกันนะคะในช่วงนี้มีเกณฑ์โดนใส่ร้าย
ใส่ไฟทำให้จิตใจของคุณเนี่ยรุ่มร้อนไปบ้างนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปทำบุญด้วยน้ำค่ะ
อันนี้ส่งผลบุญจะทำให้ชีวิตสงบร่มเย็นลงไปบ้าง
แค่สองราศียังหนักขนาดนี้ ราศีมีนจะรอดไหม
บอกได้เลยนะคะว่าไม่รอดค่ะ
สำหรับชาวราศีมีนนะคะมีเกณฑ์มีปัญหาภายในบ้านค่ะ
ปัญหาภายในบ้านเนี่ยมันรุมเร้าจิตใจสุดๆเลย
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศรีมีนนะคะ
ไปทำบุญบริจาคโลงศพหรือว่าบริจาคผ้าดิบค่ะ

เพื่อที่ว่าอันนี้ส่งผลบุญเนี่ยจะส่งผลทำให้ปัญหาอุปสรรค
ที่เกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ยมันคลี่คลายลงไปได้ค่ะ
เป็นห่วงทั้งสามราศีเลย ขอให้ทุกคนสู้สู้สิริเป็นกำลังใจให้ค่ะ